เราเห็นหลายแยกนะกลายเป็นแยกวัดใจ
แยกนี้ก็เหมือนกันที่จังหวัดระยองนะครับ
รถกระบะคันหนึ่งขับมาอีกฝั่งหนึ่ง

แต่พอมาถึงแยกนะคุณนะผมว่ายังไม่ทันวัดใจหรอก
ชนกันกลางแยกซะก่อนนะฮะไปดูเหตุระทึกนี้กันนะครับ

ที่บอกว่ายังไม่ทันได้วัดใจกันเพราะว่าเนี่ย
โอ้โหมันมาชนกันโครมตรงนี้เลย
เพราะรถกระบะคันที่ขับมาทางตรงมาเร็วนะฮะ
มาเร็วนะครับเนี่ยเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง

ก็นี่เลยจังหวะที่รถโดยเฉพาะคันทางตรงไม่ทันเบรกเลย
ซัดเข้ากลางคันของคันที่กำลังจะเลี้ยวขวา

โอ้โหทั้งพลิกทั้งคว่ำทั้งตะแคงกลางแยกนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยปลวกแดงและพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์

จริงผมอยากให้ปล่อยคลิปจังหวะนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ตอนที่พลิกเลยนะ นี่ คุณดูวิธีการช่วยนะ ค่ะ

ภาพแบบนี้เนอะ เออนี่ฮะนี่ฮะค่อยๆผลัก เออเออนี่

เพราะในรถเนี่ยมีคนติดอยู่แล้วเนี่ย
ประชาชนชาวบ้านรีบไปเปิดประตูนะ

เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะน้องคนหนึ่งที่บาดเจ็บอยู่ในรถเนี่ย
อยากจะก้าวออกมาจากรถแต่ชาวบ้านห้าม
น้องอย่าเพิ่งลงมาเดี๋ยวรอกู้ภัยก่อน

น้องกระดูกกระเดี้ยวหักอะไรหรือเปล่าเนี่ยเป็นจังหวะนี้นะครับแต่เนี่ยเป็นชาวบ้าน
ที่ช่วยกันใช้แรงของคนนี่แหละฮะ
ในการทำให้รถที่มันตะแคงอยู่กลับไปตั้งตรงเหมือนเดิม
แต่เมื่อกี้ผมห่วงนะฝั่งนี้ผลัก
แต่อีกฝั่งที่ไปจับล้อเอาไว้เอาดึงคุณ
ผมกลัวว่าถ้าฝั่งนี้ผลักไปแล้วแบบเดี๋ยวไปทับคนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ตำรวจก็รวบรวมพยาหลักฐานพร้อมเตรียมสอบปากคำกระบะทั้งสองคัน
หลังออกจากโรงพยาบาลแล้วเพราะว่าคนขับบาดเจ็บนะฮะ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะจังหวัดนี้ที่ผมกลัว
กลัวคนฝั่งที่อยู่ตรงล้อเนี่ยคุณดูสิ

เขาก็ถอยไงพอเห็นว่าแบบว่ากำลังจะลงมาแล้วปุ๊บก็รีบถอย